อะมาแล้วนะคะช่วงส่องคลิปเด็ดค่ะ
คุณผู้ชมคลิปเด็ดคลิปแรกที่จะให้ดูต่อไปนี้

คิดซะว่าเราเอามาเตือนใจเตือนภัยกันแล้วกันนะคะ
ตั้งสติก่อนสตาร์ทเป็นคลิปอุบัติเหตุค่ะ

ถึงแม้ว่าไม่เมาท่านง่วงท่านก็ต้องไม่ขับนะคะ
เพราะเหตุการณ์นี้หลับในแล้วเกิดอุบัติเหตุค่ะ

คือไม่เป็นไรค่ะท่านมองเห็นไม่ชัดในรายละเอียด

มันมีคนบาดเจ็บสาหัสด้วยนะคะคุณผู้ชม
ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากแล้วมืดด้วยนะคะ
คนขับรถเก๋งวูบหลับใน
แล้วรถเสียหลักพุ่งไปชนกับรถที่เขาจอดอยู่ข้าง
ชนผู้ชายไปสามคนที่เพิ่งเดินผ่านหน้ากล้องไปหมาด
คนได้รับบาดเจ็บสองคนเนี่ยสาหัสนะคะ
นี่ค่ะพร้อมกับเขียนข้อความบอกว่า
เพราะความประมาทของคนเกือบทำให้เราไม่ได้เห็นหน้าครอบครัวแล้ว
นอกจากนี้นะคะเขายังให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับทีมข่าวบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแถวบางใหญ่นนทบุรี
หลังจากที่ถูกรถเก๋งคันนี้ชนเขาต้องนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลเนี่ยนะคะ
เดือนกว่าแล้วก็ส่วนคดีความตอนนี้ก็ยังไม่เรียบร้อยด้วย
อยู่ระหว่างฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายในชั้นศาลกันนะฮะ
รักษาตัวเดือนกว่านี่เกินกว่ายี่สิบวันนี้ถือว่าบาดเจ็บสาหัสนะ